และหนึ่งในขั้นตอนสำคัญนะคะในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้า
หลังจากราชการที่สิบทรงรับการสงพระมุรธาพิเศษการถวายน้ำอภิเษก
และทรงรับการถวายสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์แล้ว
จะเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
ไปยังพระอารามหลวงสำคัญสามแห่ง

เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหายาตราทางสถลมาก

ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

เพื่อให้ประชาชนได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาท

ซึ่งตามหมายกำหนดการของวันที่ห้าพฤษภาคม
เริ่มในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอารามหลวงสำคัญสามแห่ง

วัดบวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
เพื่อทรงสักการะพระพุทธรูปสำคัญ
และถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคาร
สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชในรัชกาลต่าง
ที่ประดิษฐานณวัดทั้งสามแห่ง
วัดบวรนิเวศวิหารพระอารามหลวงชั้นเอก
หนึ่งในวัดสำคัญของกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเมื่อในอดีตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ทรงพระผนวดและได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับที่วัดนี้

นอกจากนี้ยังมีพระมหากษัตริย์อีกหลายพระองค์
ทั้งรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้า
ต่างเคยประทับจำพรรษาขณะทรงพระผนวดที่วัดแห่งนี้เช่นกัน
ย้อนไปเมื่อพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ดำรงพระบรมราชอิสริยยศแห่งมกุฎราชกุมาร
ก่อนที่จะทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี
ทรงพระผนวดณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
และได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับ
ณ พระตำหนักปัญญาวัดบวรนิเวศวิหาร

ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
นับได้ว่าวัดบวรนิเวศวิหาร
มีความเกี่ยวเนื่องผูกพันกับพระมหากษัตริย์
ราชวงศ์จักรีต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน
นอกจากนี้วัดบวรนิเวศวิหาร

ที่ใช้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
มาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สี่จวบจนปัจจุบัน
อย่างในคราวรอสี่เองเนี่ยในทางสถลมาตร
ถนนบ้านเมืองยังไม่เรียบร้อย
ก็มีการสะทนละมาตรไปเพียงวัดพระเชตุพน

มาที่วัดบวรนิเวศวิหารและวัดอรุณราชวรารามครับ
นับแต่นั้นมานะครับในสมัยรัชกาลที่ห้า
ก็มีการเสด็จเรียบพระนครทางชลมาศครับมาทางเรือเหมือนเดิม
มานมัสการพระพุทธชินสีห์ที่วัดบวรนิเวศวิหารครับ
แล้วก็รัชกาลที่หกเป็นรัชกาลแรกที่เริ่มสถลมาตร

นะครับรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดสถลมาศมาวัดบวรนิเวศครับ
แต่รัชกาลที่เก้าในคราวบรมราชาภิเษก
เป็นพิธีแบบย่นย่อไม่ได้สะทนละมาดนะครับ
แต่ว่าจะมาในคราวพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบสามรอบนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหก รัฐบาลทูลเชิญ

ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดบวรนิเวศวิหาร
เพื่อทรงสักการะพระพุทธชินศรีและถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคาร
สมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ในรัชกาลที่หกและในรัชกาลที่
เก้า วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามถือเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เจ็ด
ซึ่งรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
มีพระมหาเจดีเป็นศูนย์กลางของวัดประดับด้วยกระเบื้องเคลือบเบญจรงค์อย่างวิจิตรประณีต
ส่วนพระอุโบสถภายในประดับตกแต่งตามแบบสถาปัตยกรรมแบบไทยผสมตะวันตก
มีพระพุทธอังคีรสเป็นพระประธาน
ภายใต้พุทธบันลังประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เจ็ด
พระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด
และพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เก้า
ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดราชบพิษเพื่อทรงสักการะพระพุทธอังคีรส
และถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เจ็ด
พระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีและพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่เก้า
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเดิมชื่อวัดโพธารามหรือว่าวัดโพ
เป็นวัดเก่าในสมัยอายุทยาซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้บูรณปฏิสังขรณ์ใหม่และพระราชทานนามว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส
ก่อนจะถูกบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้งในสมัยรัชกาลที่สี่
และทรงเปลี่ยนสร้อยนามพระอารามเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
โดยพระอารามหลวงแห่งนี้มีสิ่งสำคัญประกอบด้วย พระอุโบสถเก่า พระวิหารพระพุทธไสยาสน์ พระมหาเจดีย์สี่รัชกาล
และประติมากรรมรูปฤษีดัดตน นอกจากนี้วัดพระเชตุพนยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิ
และพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งรัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้บรรจุพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หนึ่ง
ไว้ในฐานชุกชีชั้นที่หนึ่งใต้องค์พระพุทธเทวปฏิมากรซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถ
วัดพระเชตุพนจึงถือเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งและวัดประจำราชวงศ์จักรี
ที่สร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างราชธานี
ด้วยเหตุนี้พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีทุกพระองค์
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสการะพระพุทธเทวปฏิมากร
และถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หนึ่ง
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ก็มีรัชกาลที่หกกับที่เจ็ด เสด็จมา ที่วัดพระเชตุพนตอน พิธีบรมราชาภิเษก
สิ่งที่สำคัญก็คือว่า รัชกาลที่สี่เนี่ย ทรงให้อัญเชิญ
พระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยมาบรรจุ ที่ใต้พุทธอาสน์
หรือฐานชก เอ่อ ชกฉีฐานที่หนึ่ง
ที่ พระพุทธเทว
เพราะฉะนั้นวัดโพเนี่ย จึงถือว่าเป็นวัด ประจำราชวงศ์จักรี
พระราชาพระมหากษัตริย์จึงเสด็จมาเพื่อถวายสักการะ
พระบรมราชสรีรังคารของพระองค์ท่าน
ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระเชตุพล
เพื่อทรงสักการะพระพุทธเทวปฏิมากร
และถวายราชศักระพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่หนึ่ง
ภายในพระอุโบสถของวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม